คุณผู้ชมครับไปกรสินหน่อยนะครับต้องบอกว่า
คุณลุงท่านนี้นี่โชคร้ายจริงนะครับ
คุณลุงอายุห้าสิบหกปีแล้วมีอาชีพเผาถ่านขาย
ค่ะ นี่ฮะเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ที่กาลสินนะฮะคือหลุมเผาถ่านอะ
ที่ไฟมันลุกไหม้แบบโอ้โหอย่างแรงอะ
ลุงแกพลัดตกลงไปฮะ พลัดตกลงไปในหลุมเผาถ่านนะครับ
คุณผู้ชมครับ สุดท้ายเนี่ย คือถูกเผาจนวอดเลยนะฮะ
เหลือแต่กระดูกเลยนะครับ ตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงช่วยกัน
ฉีดน้ำดับเพลิงที่หลุมเผาถ่านตรงนี้เนี่ย
คือช่วยไม่ทันแล้วร่างกายนี่ถูกเผาไหม้หมด
จนเหลือแต่กระดูกเลยนะครับ โอ้โห มันเป็นลักษณะของอุโมงค์ท้ายหมู่บ้านนะครับ
เตาเผาถ่านแบบอุโมงนะฮะ อยู่ที่บ้านสงเปลือยอำเภอนามนจังหวัดกาลสิน
ตอนที่ฉีดน้ำดับไฟกันอยู่เนี่ย ของเตาเผาถ่านแบบอุโมงเนี่ย
มีร่างของนายอรัญญาอายุห้าสิบหกปีเนี่ย
อยู่ด้านในเพราะว่าพลัดตกลงไป คือพอพอเพลิงพอไฟมอดจนหมดเนี่ย
เข้าไปตรวจสอบในเตาเนี่ยคือเหลือแต่กระดูกแล้วฮะ
เพราะไฟมันแรงมากครับ คือเบื้องต้นเนี่ย
เนี่ยเอาไม้มาที่เตาเผาถ่านเพื่อจะเผาถ่านนะ
แล้วขณะที่กำลังจะปิดฝาเตาเกิดพลาดท่าไปเหยียบที่ฝาที่มันยังไม่แห้ง
มันก็เลยเกิดการลื่นแล้วร่างเนี่ยทะลุลงไปในเตา นี่นะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ค่ะ
ภรรยานะครับชื่อว่านางทองมวลอายุห้าสิบเอ็ดส่วนผู้ตายชื่อนายอรัญญาอายุห้าสิบหกนะครับ
บอกว่าสามีออกมาเผาถ่านแล้วไม่กลับมาที่บ้านก็เลยออกไปตามหาที่เตาเผาถ่าน
พอไปถึงพบว่าจักรยานของสามียังจอดไว้ที่กระท่อม มีย่ามวางอยู่แต่ไม่เจอตัวสามี
ส่วนที่เตาเผาถ่านเนี่ยไฟกำลังลุกแบบลุกโชนเลย ที่ปากเตามีรอยแตกหัก
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร ก็กลับมาที่บ้าน แต่ก็ยังเป็นห่วงสามีอยู่ว่าเอ๊ะหายไปไหน
ตัดสินใจย้อนกลับมาที่เตาเผาถ่านอีกครั้ง เดินวนดูอยู่แถวเตาเผา
แล้วลองใช้ไฟฉายเนี่ยส่องลงไปที่ปล่องเตาเห็นบางอย่างมันสีขาวนะฮะ
ก็เรียกหลานให้มาช่วยดูหลานบอกที่เห็นขาวเนี่ยมันเป็นหัวกระโหลก
ลักษณะเป็นหัวกระโหลกมนุษย์ ก็เลยมั่นใจว่าต้องเป็นสามีแน่
พลัดตกลงไปในเตาแน่ตัดสินใจโทรเรียกกู้ภัย
เพราะว่าเตาเผาถ่านบางทีเผาหลายวัน ค่ะ โอ้โหก็ต้องมาดับไฟกันเนี่ยฮะกว่าจะเห็นร่างเนี่ยครับ คล้ายๆว่ามันสิมีอีหยังในเตาจังซี่แม่จ้ะก็เลยย้อนมาอีกย้อนมาอีกแล้วไปซ
เลยไปเห็นมีดล่าว่างอยู่หัน ครับ จากมีดที่นี่ก็เลยอ้อมเลาะหาเอาไฟฉายแย่งไปหอดปองนั่นอีกยายก็เลยแย่งไฟฉายซองมากก็เลยเป็นเป็นเป็นกลมๆคล้ายๆบักพร้าวแม่จ้ะอยู่ตรงนี้นะจ้ะ ที่นี่ยายก็เลยบอกหลานมาเบิ่งนำยายที่แรกหลานก็ว่าบักพร้าว ที่นี่พอเอาไฟออกหลานก็ว่าหัวกะโหลกย่าพะนะ
จะปะเตาแล้วเราน่าจะเตาพังอะแม่จ้ะเราก็เลยฟุบลงไปเลยจังสิค่ะพ่อจักเตือนยายเตือนตลอดเลยยายมาเบิ่งน่ะ
ยายก็บอกว่าอันตรายเด้อเต่าตัวนี้เศร้าเห็ด เห็ดเห็ดต้องต้องระวังยายบอกอยู่ เนี่ยฮะตอนที่ดับเพลิงเสร็จเนี่ย เหลือแต่กระดูกจริงๆนะครับ

เพราะว่าไฟมันแรงมากอะ โอ้โห
ท่านผู้ชมครับมีชาวบ้านที่ทำอาชีพเผาถ่านนะฮะ
ก็คือนายวิชิตนะครับบอกกับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าตัวเขาเนี่ยเผาถ่านขายมาสองสามปีแล้ว
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบพลาดตกลงไปในเตาเผามาก่อนเลยนะฮะ
เพราะว่าผู้ที่มีอาชีพทางด้านนี้จะรู้กันดีว่าการเผาถ่านแต่ละครั้งเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษ
เวลาที่จะเอาดินโครนไปปิดรอยรั่วที่เตาเนี่ย ต้องใช้พวกไม้ไปลูบด้วยซ้ำ นะ
เพราะว่าการจะเอามือหรือว่าเอาร่างกายเข้าไปใกล้เนี่ยมันอันตรายมาก
ถ้าเกิดจะพลาดตกลงไปในเตา
มันร้อนในมันล้าวล้าวข้างใน
คราวนี้แกก็จะไปเอาขี้โคนปะ
แกเล่นมือไปรูปรูปหลังเตาแล้วมันก็ทะลุลงไปเลยอย่างนี้

คำถามก็คือว่าเตาเผาถ่านแบบอุโมงลักษณะแบบนี้ที่ชาวบ้านใช้เนี่ย

นี่นะครับทุกผู้ชมครับเราถามอาจารย์ออสนะครับ
อาจารย์ออสบอกว่าเตาที่เกิดเหตุเป็นเตาแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน
เป็นการเผาในภาวะออกซิเจนน้อย
ซึ่งเตาลักษณะนี้ให้ความร้อนถึงเจ็ดร้อยองศาเซลเซียสนะครับ
โอ้โหเจ็ดร้อยองศาเซลเซียส
แต่จะค่อยไต่ระดับมันจะค่อยไต่ระดับ
ตั้งแต่การไล่ความชื้นในเตาก่อน
ตรงนี้ความร้อนก็สองร้อยเจ็ดสิบองศาเซลเซียสแล้วนะ

ถัดมาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไม้ให้กลายเป็นถ่าน
ตอนนั้นความร้อนจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบถึงสี่ร้อย องศาเซลเซียส
สุดท้ายทำให้ถ่านกลายเป็นถ่านบริสุทธิ์
ความร้อนจะไปอยู่ที่เจ็ดร้อยองศาเซลเซียส
ไม่ว่าจะอยู่ใน step แรกของการไล่ความชื้น
ก็สามารถที่จะเผาร่างเขาได้

แต่ถ้าไปอยู่ใน step ที่

อันนี้ก็ยิ่งรวดเร็วเลยนะครับ

ทำให้เป็นถ่านบริสุทธิ์ เจ็ดร้อย องศาเนี่ยอันนี้ก็จะ รวดเร็วเช่นกัน
เพราะฉะนั้นเราจะเห็น ซากหรือว่า ร่องรอยของ กระดูกนะครับ
ก็จะเหลือชิ้นเล็กชิ้นน้อยมากๆเลยนะครับ
อย่างที่อาจารย์ออสบอกกระดูกยังเหลือน้อยเลยคุณเขียนมาสอน
ต้องขอแสงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยจริง
คือด้วยความเคารพนะฮะคือกระดูกเนี่ย
เหลือต่อเป็นเป็นโครงเป็นร่างเป็นร่างกายไม่ได้เลยอะใช่ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าลุงแกตกลงไปตั้งแต่ขั้นตอนไหน

คือสุดท้ายน่าจะไปถึงเจ็ดร้อยองศาเซลเซียสเลยนะฮะ
แค่เริ่มต้นก็สองร้อยกว่าแล้วอะมันก็ร้อนมากแล้วอะนะคะ
นี่ครับคือญาติญาติก็เลยนำเท่ากระดูกเนี่ยใส่โกรธ
แล้วก็ไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
ก็จะสวดให้สามวันจากนั้นจะนำกระดูกไปลอยอังคารนะครับ
บางส่วนนะไปลอยอังคารบางส่วนก็จะเก็บเอาไว้ที่บ้าน
ไม่น่าเชื่อนะฮะเหตุการณ์นี้ ครับ นะคะต้องระวัง